รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะครับคือหกสิบนาทีของความอัศจรรย์
นาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

คุณเคยดูห้องหุ่นไหมปั้นเสร็จปุ๊บ
แต่ก็แล้วแต่คนแต่บางคนเนี่ยเขาก็จะเชื่อว่าการปั้นหุ่นเนี่ยเหมือนการแช่งตัวเองคุณ

มันจะเป็นการระลึกถึงความหลังเกินหรือเปล่าอย่างพวกเศรษฐีระดับ
ผมไม่กล้าผมไม่กล้าจริงผมไม่กล้าเลยเพราะว่าผมเคยดูเรื่องห้องหุ่นผมกลัว

อกที่เรียกว่าอมตะ มีผลงานการแสดงมากกว่าสามร้อยเรื่อง

เมื่อเร็วนี้ทางไทยรัฐออนไลน์นะครับแล้วก็ไทยรัฐได้นำเสนอบ้านของเขา

ซึ่งคฤหาสเหล่านี้เขาทุ่มเทชีวิตของเขาเนี่ย
ในการสร้างคฤหาสพร้อมกับสร้างสรรค์ผลงานศิลปะงานปั้นหลายร้อยชิ้น
เขาทุ่มเทเงินนะกว่าสามสิบล้านบาทที่จะเนรมิตบ้านของเขาเนี่ย

ถูกต้องนะฮะแถมทุกครั้งนะครับที่จะปั้นใครนะครับ
มักจะมีเรื่องแปลกคุณผู้ชมครับมักจะเจอวิญญาณของคนคนนั้นเนี่ย
ไปเข้าฝันก่อนนะฮะพร้อมกับเจอเหตุการณ์ปฏิหารอีกมากมายเลย
ขอต้อนรับคุณยอดชายเมฆสุวรรณฮะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ เชิญครับอาครับโอ้โหอายังดูวัยรุ่นและหนุ่มแน่นอยู่เลยนะฮะ

ห้า อาจจะบอกสี่สิบเจ็ดนะเมื่อกี้นะ เชิญครับอาจารย์ครับ เจ็ดสิบห้า

เราเห็นมีการนำเสนอทางไทยรัฐออนไลน์
ได้มีไปถ่ายที่บ้านของคุณอา

เพราะว่าเราต้องการดีไซน์ให้มันเป็นแบบโบราณ

ค่าก่อสร้างยังไม่รวมผลงานศิลปะนะฮะ
ค่าก่อสร้างบ้านก่อนเลย คุณอาหมดไปเท่าไหร่
ลูกเขาบอกมาบอกพ่ออย่าไปบอกตัวเลขนะ

ก็ ตอนที่เรียกสถาปนิกมาตีราคา
เขาบอกว่าประมาณห้าสิบล้าน
เฉพาะค่าก่อสร้างนะฮะไม่รวมที่ดิน

พอทำเองนี่มันก็เลยลดลงมาเหลือ สามสิบล้าน

แต่โอเคล่ะนอกจากมูลค่าของตึกสามสิบล้าน

ผลงานศิลปะคืองานปั้น
ที่ทำจากบรอนซ์ บรอนซ์ก็คือทองแดง

เห็นบอกถึงขั้นที่อาเคยคิดว่าตัวเองเนี่ย
ได้วิชาเหล่านี้เนี่ยมาจากอดีตชาติของตัวอาเอง
มันเป็นเขาเรียกความจำได้หมายรู้ก็อาจจะเป็นได้นะ
เพราะว่าตอนอายุสามขวบเนี่ยนะฮะ

เราก็สนนะฮะ
เราก็เห็นคุณพ่อเขียนระยุกยิกอยู่บนโต๊ะ

พ่อเขียนไม่สวยเลยนึกในใจพ่อเขียนไม่สวยอะ

เสร็จแล้วเราตั้งแต่นั้นมาจากดอกกุหลาบดอกนั้นเนี่ยที่พ่อเขียนให้ดูเนี่ย
ทำงานมาจนทุกวันนี้ไม่เคยเลิกลา
หมายถึงการวาดภาพ

มีมแปดเราจะออกจากโรงเรียนแล้ว

ท่านก็บอกวิเชียน เธอทำให้ชื่อเสียงให้โรงเรียนสักครั้งสิ

ท่านก็ไปซื้อสีช็อกมา

แล้วท่านก็มานั่งเป็นแบบให้เราวาด

เสร็จปั๊บท่านก็ไปใส่กรอบ

งานศิลปหัตถกรรมแห่งชาติ
ปรากฏว่าได้รางวัลที่หนึ่งของประเทศ

เราก็เลยไปสอบครับ

เห็นบอกมีไอดอลในดวงใจคนนั้นคือ

พอดีมีอยู่วันหนึ่งนะหลวงปู่ให้ไปถางหญ้าหลังกุฏิ
นะฮะ ลมมันพัดถุงกล้วยแขก

ที่ขุมกุ้ยแขกเราก็สงสัย

โอ้โห เราต้องฝากศิลปะไว้กับโลก
สักวันหนึ่งเราต้องฝากศิลปะไว้กับโลก
แต่ก่อนหน้านั้นมีคนทำนาย พระ

เคยทำนายคุณอายอดชายเอาไว้ว่า

คือหลวงปู่ผมที่ท่านไปเอาผมมาเลี้ยงตั้งแต่ตอนผมอายุแปดขวบ
หลวงปู่ท่านอยู่ที่วัดหงรัตนารามเป็นรองเจ้าอาวาส

ต่อไปมึงจะขายเงากิน
คำว่าขายเงากินนี่หมายความว่าเป็นนักแสดง
เราก็ไม่รู้เราคิดว่าเราต้องไปเล่นหนังตะลุง

เงาเพราะว่าเราชอบเขียนรูป
แล้วหนังตะลุงเนี่ยคนต้องเขียนรูปเป็นแล้วถึงมาเอาอะไรมาต่อที่หนัง

แล้วก็ไปเชิดขายเงา
เราก็คิดว่ากูต้องไปเล่นหนังตะลุงแน่
วันนี้เราอาจจะได้ยินชีวประวัติของคุณยอดชายมาสักระยะหนึ่ง

แต่ตอนนี้ยังไม่เคยมีใครได้ยินเกี่ยวกับงานปั้น
คุณยอดชายจริงแล้วงานปั้นชิ้นแรกเลยนะฮะ
ของคุณอา ปั้นใคร
ปั้นลูกชายตอนนั้นลูกคนเล็กก็อายุสามขวบ

นั่งกินข้าวกันอยู่เนี่ยเราก็โอ้โหลูกเราเนี่ยน่ารักนะ
ต้องเก็บ เก็บ บรรยากาศตอนนี้ไว้

ต้องปั้นบันทึกหน้าเขาเอาไว้สมัยเขาเด็กเนี่ยนะ
ก็เลยเอาดินเหนียวมา

ปั้นปั้นปั้นไปเขาก็นั่งกินข้าวไปอะไรไป
ก็เลยได้รูปลูกชายตอนเล็กไว้สามรูป
ซึ่งไปไปหล่อเป็นเป็นบรอนเป็นบรอน

หรือถ้าสมมุติคนเริ่มปั้นก็จะเริ่มปั้นพระพิคเนต
คุณอาได้มีผลงานพระพิคเนตเก็บไว้บ้างไหมฮะ

ตอนแรกก็ไม่เคยคิดจะปั้นนะฮะ
แต่มีอยู่คืนนึงฝันเห็นท่าน
ท่านนะฮะตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นรูปปั้น
แต่ดูไปท่านกระดูกกระดิกได้

ลักษณะท่านแต่งแต่งองค์แบบเป็นอินเดียนะ

เด็กเด็กอะ เด็กงาหักข้างหนึ่ง นะฮะ
เราก็เข้าไปปรากฏว่าท่านกระดุกดิกได้แล้วอ๋อ

เราก็เลยไปกราบท่าน นะฮะ
แล้วก็จำลักษณะของท่านได้หมด

ตื่นขึ้นมาเราก็เลยบอกแฟนเอาไว้บอก
คุณ เมื่อกี้ผมฝันเห็น

คิดว่ามันเป็นเพียงในเรื่องตำนานที่เขาเล่ากันมา
แต่เราเอ๊ะทำไมมีจริง
จากการนิมิตเห็นครั้งนั้นแหละ

เหมือนแต่ว่าเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นแบบสมัย

หลวงพ่อวัดไร่ขิงจำลองที่เราปั้น
ที่เก็บไว้นะฮะเรียกช่างมาตีราคา
แล้วช่างเขาบอกว่าเงินสี่ล้านใช้เวลาประมาณประมาณสี่ปีกว่าจะเสร็จ
เราบอกเออมันนานไปอะเราก็เลยไปกราบ
พระพิฆเนศบอกให้ขอให้ประเทืองปัญญาให้เรา คิดฐานชุกชีขึ้นมา
ก็ปรากฏว่าปั๊บเดียวก็ได้เลย

นอกเหนือจากที่อาเนี่ยนะฮะฝันถึงองค์พระพิคเนธแล้วได้ปั้นองค์พระพิคเนธแล้วเนี่ย
อีกหลายคนมากมายเลยก่อนที่อาจจะปั้นหุ่นเขาด้วย

เสียชีวิตไปเกือบเดือนแล้ว

คือผมก็ไม่รู้จักผมไม่ได้รู้จักเป็นส่วนตัว

ไม่เคยแล้วมีอยู่คืนหนึ่งประมาณสักตีสามกว่าตีสี่เนี่ย
ก็ ฝันเห็นมิตรชัยบัญชานุ่งเกงขาสั้น

แต่งตัวแบบนี้มาน่าจะใส่สูตรสดอะไรต่ออะไรมา
เราก็ ฝันมันเป็นไปได้ยังไง
สักพักมีเสียงเคาะประตูตุ้งตุ้งตุ้งตุ้ง
เราก็ตกใจคิดว่ามิตรมาหาจริงหรอ
ผมก็เลยเปิดประตูออกไปเจอหลวงพี่วิชัย
ชื่อหลวงพี่วิชัยท่านเป็นพระ

คุณเชียนคุณเชียนหลวงพี่ฝันเห็นมิตรบัญชามาหาคุณเชียน
เฮ้ย เหมือนกัน นุ่งเกงขา
เกงขาสั้นผ้าขาวม้าคาดพุงไม่ใส่เสื้อ

แต่สุดท้ายแล้วอาก็ได้ปั้นรูปของคุณมิตรด้วย

เป็นชิ้นแรกเลยนะก็นึกถึงมิตรชัยบัญชาเลย

แต่ว่ามันรูปแรกเนี่ยนะ
เราก็ไม่ยังไม่พอใจนะเราก็ดูดูแล้ว
ดูตรงก็โอเคนะแต่มันไม่พัว
ก็เลยไม่รู้จะทำไงก็เลยไปแกล้งพูดกับหุ่นที่เราปั้นอะ
บอกพี่ ผมจะปั้นรูปพี่อีกครั้งนะ
พี่ช่วยหาช่วยส่งแฟนพันธ์แท้ของพี่เนี่ย

หลังจากนั้นอีกประมาณสักสองสามวันมีคนมากดออด

ก็ปั้นเลยตามประวัติของมิตรชัยบัญชาเนี่ย
คือเขาเขาจะเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใคร

ชอบช่วยเหลือคนแล้วไม่เอาเปรียบใคร
รูปแรกที่ผม ผมปั้นนะนะ
ก็ผมก็ไม่ได้เสียเงินเลยแม้แต่ตางเดียว
อยู่อยู่ดีๆนนทรีนิมิบุตร

เออมาขับรถมาหน้าบ้านอะ

ก็ตอนที่ปั้นหุ่นรูปแรกเลย กี่ปีแล้ว

ให้ให้ปั้นหุ่นเป็นทุนในการปั้นหุ่นขี้ผึ้ง
แล้วอยู่ดีเขาคุณ ไม่รู้ไม่รู้
แล้ว พี่หลัง พี่หลังไพรัตน์สองบริบุตร

ทั้งหมดปั้นคุณมิตรชัยบัญชาไปแล้วทั้งหมดกี่หุ่นฮะเนี่ย สี่ สี่หุ่น

แต่เห็นบอกว่ามีการนำเอากระดูกของคุณมิตร

เราก็เลยบรรจุเข้าไปใน ตรงนี้

หุ่นที่อยู่ที่วัดท่ากระเทียมเพชรบุรี

เห็นบอกว่ามีเรื่องราวของหลวงพ่อเงินด้วย
ก็ หลวงพ่อเงินเนี่ยที่จริง

แต่ก่อนนี้เมื่อเมื่อปีหนึ่งหกเนี่ยผมยังไม่รู้จักท่านเลย

อายุมากแล้วแปดสิบกว่านั่ง

ก็ฝันเห็นพระองค์หนึ่งนะ อายุมากแล้วแปดสิบกว่านั่ง ผมขาวเลยนะ
วักมือเรียกเราเข้าไป เราก็เข้าไปไปกราบท่าน
ท่านก็น้ำมนต์พรมให้ พรมให้
เราก็พอตื่นขึ้นมาหลวงพ่อองค์นี้ทำไมมาเข้าฝันเรา
จำหน้าแม่นเลยแล้วพอพอสายสายหน่อยเพื่อนคนหนึ่ง
เฮ้ยเชียนเป็นผู้จัดการแบงค์ เชียนเอาเงินมาฝากหน่อยเว้ยทำ
เปิดบัญชีหน่อยแล้วก็ไป เพื่อนคนนี้อยู่อยู่จังหวัดพิจิตร ครับ
พอเราไปเห็นเราก็เห็นรูปหลวงพ่อหลวงพ่อองค์เนี่ยตั้งอยู่ที่หน้าโต๊ะเลย
บอกเฮ้ยจำได้เลยจำได้เฮ้ยวุฒิ หลวงพ่อองค์นี้ชื่ออะไรวะ
อ้าวมึงไม่รู้ว่าหลวงพ่อเงินวัดบังคาร บอกเนี่ยเมื่อคืนท่านมาเข้าฝัน
เฮ้ย มันก็เลยให้รูปนั้นเรามานับถือตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลย
แล้วเราก็เลยถ่ายรูปของท่านเอาไว้ติดที่กระจกรถยนต์ นั่นแหละนั่นแหละ ครับ ฮะแล้วได้
มีการปั้นรูปท่านไหมฮะ ปั้นตอนหลังก็ปั้นรูป เป็น เป็นอะไรฮะ
เป็นหุ่นขี้ผึ้ง อ่าฮะ แล้วพอติดไว้ที่กระจกรถยนต์แล้วตอนนั้นเราถ่ายหนังเดือนนึง สิบสองถึงสิบห้าเรื่อง
ไม่ได้นอนมาห้าคืนง่วงมากเลยวันนั้นไปถ่ายที่มินบุรี
แล้วมันจะต้องโดดเพื่อมาปิดกล้องให้ให้หนังอีกเรื่องหนึ่งแถวสะพานพุทธพอ
ก่อนจะขึ้นรถเราก็กราบที่รูปของท่านบอกหลวงพ่อครับ
ผมไม่ได้นอนมาห้าคืนถ้าผมหลับ ช่วยสะกิดด้วยนะครับ
พอมาถึงเพชรบุรีตัดใหม่หลับใน หลับเหมือนหลับบนเตียงเลย
สักพักหนึ่งมีคนเหมือนมีคนมาสะกิดหัวไหล่ขวานะไม่ใช่ซ้ายนะ

เราก็สะดุ้งตื่นสิบล้อวิ่งเข้ามาโอ้โห หักลง หักหลบลงข้างข้างทางเลยลงกลางทุ่งนา

เกือบไม่ได้เป็นยอดชายเมฆสุวรรณซะแล้ว

คุณอาเชื่อว่าคุณอารอดตายมาจากหลวงพ่อ

ตอนที่อาฝันแล้วหลวงพ่อเงินกวักมือเรียกอย่างนี้

ของหลวงปู่มั่นเขาฝันเห็นหลวงปู่มั่น
แล้วผมจะเล่าอะไรในหลักวิทยาศาสตร์นะ
หลักวิทยาศาสตร์ หลวงวิจิตรวาทการบอก

ถึงจะเป็นพระอริยะก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ยังมีพลังงานจิตอยู่พลังงานของถึงแม้เป็นพระอริยสงฆ์ซึ่งท่านมรณภาพไปแล้ว
แต่พลังงานจิตเมื่อจูนเข้าหากันปั๊บจะเห็นภาพกัน
เพราะฉะนั้นการฝันที่จะเห็นคนนั้นคนนี้ ผมที่ผมฝันเห็นหลวงพ่อเงิน
เพราะว่า จิตผมอาจจะจูน เข้า ไปถึง ท่าน

โอเคนะครับรวมถึงฝันถึงยมทูตด้วย
เอ่อยมทูตเนี่ยคือสมัยผมตอนนั้นอายุยี่สิบ

ตอนอายุยี่สิบห้าเนี่ยหลวงปู่ซึ่งอาศัยอยู่กับท่านเนี่ย
ผมจะกินข้าวก้นบาทของท่านเนี่ยท่านก็มรณภาพ
เราก็ขาดที่พึ่งเพราะยังเรียนหนังสืออยู่ด้วย

วันที่รดน้ำศพหลวงปู่เนี่ยนะฮะเราก็บอกกับท่านเลยนะบอกทางจิตนะบอกหลวงปู่ครับ
ต่อไปเนี่ยผมจะไม่ยอมกินข้าวของพระองค์ไหนไม่ว่าผมจะอดหรือ ไม่มีจะกินหรืออะไรก็แล้ว
แต่จะไม่ยอมกินข้าวของพระองค์ไหนเพราะ มันไม่สบายขึ้นมา เงินก็ไม่มีเงินจะซื้อยาก็ไม่มี
เงินจะซื้อข้าวกินก็ไม่มี เวลาหิวก็ต้อง กินน้ำ แล้วมันมันไม่สบายมากไอออกมาเป็นเลือดอะ อุ้ย อุ้ย
มีสีแดงเราคิดว่าต้องตายแน่เลย ก็เลยเอา ก่อนนอนก่อนที่จะ ล้มตัวลงนอนก็กราบ กราบกระดูกของแม่
ซึ่งเราไว้บนหัวหัวนอน พ่อแม่เพิ่งตายไปได้ประมาณเดือนหนึ่งนะฮะก็กราบท่าน ครับ
แล้วก็เอารูปของคุณตาทวดรูปของพญาจำเนียนเนี่ย ซึ่งเราวาดไว้เนี่ยก็มากราบ
คือกราบลาแล้วล่ะนะคิดว่าคงไม่รอดแน่คืนนี้ ประมาณสักตีสามกว่าได้ยินเสียงหมาหอน
ถอนจากจุดที่เขาขุดศพกันนะที่หลวงปู่พาไปดูขุดศพ นะ ฮะ
หมาก็หอนมาเป็นท่อท่อท่อพอมาถึงกุฏิปั๊บเงียบ สักเดี๋ยวมี มี คนคนหนึ่งสูงประมาณเกือบเก้าฟุตนะครับ
รูปร่างล่ำบึกเลย ดำตาถลนเลยนะฮะ โผล่เข้ามาวิเชียรได้เวลาแล้วไป
อุ้ย เรียกชื่อจริงด้วยฮะวิเชียรได้เวลาแล้วไปเหอะ
เราก็ทำท่าจะลุก ลุกขึ้นตามไปพอดีแม่ แม่ซึ่งเรากระดูกมาไว้ตรงหัวนอนนะครับ
แม่ก็ออกมาเลย พอครึ่งหลับครึ่งตื่น แม่ เป็นแม่ออกมาเลย
แม่ซึ่งตายไปแล้วนะนุ่งชุดดำออกมานั่งตรงที่เก้าอี้ที่เราอ่านหนังสือ อืม
แม่ก็พูดกับยมทูตว่า ท่านอย่าเอาลูกชายไปเลย เอาดิฉันไปดีกว่า
เราได้ทีเราก็เลยต่อรองกับท่าน บอกว่าท่านครับผมเกิดมาผมยังไม่ได้ทำอะไรให้แผ่นดินเลย
ขอให้ผมทำอะไรให้แผ่นดินแล้วเอาผมไปผมก็ไม่ว่า ท่านก็หันมามองเนี่ยมองเนี่ย
แล้วท่านก็เอาแม่ไป แล้วพิพิธภัณฑ์ที่ผมทำเนี่ยก็คือคำมั่นสัญญาที่ผมให้ไว้กับ ท่าน ให้ ไว้กับท่าน
เราคิดไม่ออกเราดูในหนังยมทูตต้องใส่ผ้าสีแดงยมทูตต้องตัวใหญ่
หนูจะขอความกรุณาอายอดชาย ช่วยสเก็ตรูปยมทูตให้หนูดูหน่อยได้ไหม

ผมถามหน่อยนะก่อนที่จะสเก็ตภาพเนี่ยเขาอนุญาตให้เรา วาดได้เหรอ อนุญาต
ก็ผมก็จำได้อะจำได้

ไม่เป็นไรหนูขออนุญาตเอารูป คือคือไม่
เรื่องนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่คือจะได้คนจะได้เห็นว่า
ไม่ทีนี้ตัวท่านยมทูตเองท่านอาจจะไม่อยากจะเปิดเผยหรืออะไรหรือเปล่า

หนูขอเอารูปนี้ขอเอารูปนี้กลับบ้านด้วย

ผมไม่ดูนะผมขออนุญาตไม่ดูนะ อันนี้จริงผมไม่อยากดู

หนูหนูขอหนูอ่าว่าเต็มหนูจะดู

ยังไม่ทันจรดปากกาวาดรูปยมทูต
พี่หนุ่มของเราก็มีอาการเกรงกลัว
ไม่กล้าแม้กระทั่งมองรูปยมทูต

ยังคงจดจำได้ทุกสัดส่วน

รูปร่างและอารมณ์ของท่านยมทูต
ในระหว่างที่คุณอายอดชายนะฮะ

คุณอาทำเพื่อทดแทนคุณแผ่นดินนะครับ

บ้านกึ่งพิพิธภัณฑ์สุดอลังการ

เมฆสุวรรณซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล
จังหวัดนครปฐมนี่เองครับ สร้างบนเนื้อที่ สิบ ไร่ที่ใช้งบประมาณกว่า สามสิบ ล้าน
ในการสร้างและใช้เวลานานกว่า สี่ ปีกันเลยทีเดียวครับ เป็นบ้านสไตล์เรเนซองส์
ผสมผสานกลิ่นอายแบบเอเชียข้างในจะมีรูปปั้นบุคคลสำคัญต่าง
ที่คุณอายอดชายนับถือและอยากถ่ายทอดผลงานฝีมือการปั้น
ให้จารึกไว้ในแผ่นดิน
เนี่ยคนนี้มันเป็นประวัติศาสตร์ละ ประวัติศาสตร์ของวงการบันเทิง
ท่านคือพลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์ ที่เป็นพระเอกเรื่องบ้านไร่นาเรา
ตอนนั้นสมัยนั้นคือเมื่อเจ็ดสิบปีที่แล้วหนังตอนนั้นเป็นหนังขาวดำและหนังสิบหก
แล้วต้องใช้เสียงภาคด้วย เนี่ยท่านคือพระเอกหนังคนแรก
และนี่ก็คือครูเล็ก ภัทรดีท่านได้เป็นศิลปินแห่งชาติ
คือสมัยก่อนการแสดงเนี่ยเวลาเล่นหนังถ่ายหนังเนี่ยจะต้องบอกบท
แต่ท่านมาปฏิวัติให้นักแสดงพูดบทเองตั้งแต่นั้นมาการแสดงก็ ต้องนักแสดงต้องพูดบทเอง
ท่านคืออาจารย์จำนงรังสิกุล นี่ตอนป้าตอนที่หน้าท่านยังหนุ่มๆอยู่
ก็ท่านเป็นผู้เอาทีวีเข้ามาในประเทศไทยเป็นคนแรก
แล้วนี่ก็เป็นรูปของ คุณพ่อสุคนคิ้วเหลี่ยม ที่เอามาเล่นเอามาเล่นหนังเป็นคนแรก
ที่ไปเจออยู่ในตู้โชว์ เจอผมอยู่ในตู้โชว์แล้วท่านก็ชวนมาเล่นหนัง
ก็เลยปั้นรูปท่านเอาไว้ถ้าไม่ได้ท่านก็คง ไม่มียอดชายเมฆสุวรรณ
ท่านพาไปฝากกับหม่อมราชวงศ์ธิติสารสุริยงแล้วก็ พี่อมพรปฏิประเสน
ถึงได้เป็นยอดชายมาจนทุกวันนี้
ถือเป็นประติมากรรมสำคัญแนวหน้าของเมืองไทยเลยทีเดียว
รูปปั้นส่วนใหญ่เป็นรูปปั้นหล่อสำริดและอายอดชาย
นี่คือภาพยนตร์ที่เล่นไว้ทั้งหมดประมาณสามร้อยเรื่อง

ใบปิ่นนี่ก็สะสมไว้ประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วฮะ
นี่คือหนังเรื่องแรกที่ที่แสดงน้ำใจพ่อค้า
แล้วที่ทำชื่อเสียงให้ก็มีอยู่นี่ฮะ
พรุ่งนี้ฉันจะรักคุณเล่นกับ ภาวนาชนะจิต
นอกจากผลงานการแสดงที่มากมายนับไม่ถ้วน
ที่สามารถมาเยี่ยมชมได้จากแผ่นโปสเตอร์เก่าแก่แล้ว
ภายในห้องโถงนี้อายอดชายยังมีรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของ
มิตรชัยบัญชาที่ถือเป็นผลงานชิ้นเอก

ช่วงปั้นคือเราก็ไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไร

โอนเงินมาให้ก้อนให้ปั้น
เสร็จแล้ว ท่านก็เอาไปไว้ที่วัดท่ากระเทียมรูปหนึ่งแล้วเราเราก็เอาไว้ที่นี่รูปหนึ่ง
แต่ว่าท่านเอากระดูกของมิตรบัญชาเนี่ยมามาให้ด้วย
เพราะท่านเหล่านี้ก็คือ พวกญาติพี่น้องของมิตรบัญชา
เราก็เลยฝังไว้ตรงนี้ฮะฝังไว้ตรงนี้กระดูก
และนอกจากจะมีเรื่องราวปาฏิหาริย์ก่อนการปั้นแล้ว
ยังมีเรื่องราวที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เกิดขึ้นกับอายอดชายอีกด้วย
เวลา ทำบุญหรืออะไรต่ออะไรต่างๆเราก็สั่งคนของเรา
ต้องเอาเอาน้ำ มาวางไว้แล้วก็อาหารด้วย
เพราะว่า เรามันมีความรู้สึกว่า มันมันเป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อส่วนตัว
เป็นความเชื่อส่วนตัวว่าทำไมทำไมอยู่ดีๆเข้ามาหาเรา
และการที่เราทำพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราก็ไม่มีเงินเลย
ไม่มีเงินเลยแล้วก็เลยบอก บอกท่านว่า
เราจะเอารูปท่านมาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ให้คนมามาไหว้
แล้วก็พาเพื่อนฝูงของท่านมามาที่นี่
ขอให้ท่านเนี่ยช่วย ช่วยบอกขายที่ให้แปลงหนึ่ง
คือเราบอกบอกบอกนะบอกในจิตนะ ประมาณสักเจ็ดวันก็ขายได้
ซึ่งเราซึ่งที่แปลงเนี่ยโอ้โหบอกมาสิบปีขายไม่ได้ ไม่
ขายไม่ได้ไม่มีคนสนใจเลยบอก ท่านเจ็ดวันขายได้เลย
แล้วก็อยากจำลอง เรื่องราวต่างๆในสมัยวัยเด็กนะ
มาไว้ไว้ในนี้เพราะว่าสมัยเด็กๆเลยหลวงปู่ชอบ
ให้ไปทำวัดกับพระในโบสถ์
เราก็เข้าไปเราก็จะเห็นบรรยากาศ feeling แบบนี้
มีพระประธานมีพระ นั่ง สวดมนต์กันอยู่
เราก็เลย ได้ความรู้สึก ตอนนั้นเอามามามาสร้างบรรยากาศ
ให้มันเหมือนกับเมื่อเราตอนเด็กๆนะฮะ
ก็เลย เอาเลยเอาพระที่เราปั้นไว้ทั้งหมดมารวมกันในที่นี้
และนี่คือเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์มีชีวิต
ของคุณอายอดชายเมฆสุวรรณครับ
ซึ่งเปิดให้ชมฟรีอย่างเป็นทางการแล้วครับ
ที่สำคัญยังเป็นสถานที่จัดงานแต่งงานของคู่บ่าวสาวอีกด้วย
โดยรายได้จากส่วนนี้ก็ได้นำมาเป็นค่าใช้จ่ายในพิพิธภัณฑ์นั่นเองครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ระหว่างที่เมื่อกี้คุณหนุ่มเราไปดูที่พิพิธภัณฑ์กันเนี่ย
ถามคุณหนุ่มกลัวคุณหนุ่มเขาจะเป็นคนที่ไม่กล้าดูรูปพวกนี้
แต่ที่พิพิธภัณฑ์เหล่านั้นเกิดขึ้นมาคุณอายอดชายบอกว่าน่าจะเกิดจากองค์นี้
เป็นแรงบันดาลใจจุดหนึ่งองค์ยมทูตเพราะว่าบอกกับท่านไว้ว่า
เกิดมาเรายังไม่ทำอะไรให้แผ่นดินเลย ครับ อยากจะทำ ทำผมทำ
แล้วก็จะเอาผมไปผมก็ไม่ว่า ณวันนั้นองค์ยมทูตที่มาหา
คุณอาลักษณะเป็นอย่างนี้เลย ตัวใหญ่เก้าฟุต สูงเก้าฟุต สูงมากนะครับ
เก้าฟุต แล้วดุไหมฮะ ถ้าทางเอาเรื่องตาถลน อ่าแล้วก็เรียกว่า
วาดรูปนี้ให้ดูเมื่อกี้จะขอกลับบ้านคุณอาบอกไม่ควรเอาเข้าบ้าน
คุณก็ปิดสักทีสิ นะฮะ คุณเอาเข้าบ้าน คุณอาจจะต้องเอากลับบ้าน โชว์อยู่นั่น
ถ้างั้นเดี๋ยวให้คุณอาเอากลับบ้านนี่นะลักษณะเขาเป็นอย่างนี้จริง
จริงคุณอาบอกว่าตั้งแต่เจอ เจอท่าน ก็มีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นกับคุณอาเหมือนกัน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
เสร็จแล้วพอเราจะปั้นหุ่นขี้พึ่งเราก็ต้องปั้นหลวงปู่วะนะปั้น
วันนั้นที่ปั้นอยู่เนี่ยนะฮะ เราก็กำลังปั้นอยู่แล้วเราลังเลใจเพราะได้รูปมาด้านตรงด้านเดียว
เราก็เหมือนหรือไม่เหมือนว่า ยังลังเลใจนะแล้วก็เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงกดออด
แล้วใครมากดออดเข้าไปดูอ๋อชุมพรเทพิทักษ์
พี่เดียมาทำไม ไม่รู้อะไรกูอยากมาหามึงวันนี้
เราบอกแล้วมึงกำลังทำอะไรบอกผมกำลังปั้นรูปพระอยู่
ผมกำลังลังเลใจว่าเหมือนหรือไม่เหมือน เออ

ก็กูอยู่กับท่านมาตั้งแต่เด็ก
นั่นคือสิ่งที่คุณอาคิดมาเสมอว่าเวลาพระเกจิอาจารย์สิ้น
มรณะไปแล้วจิตของท่านจะยังอยู่

แล้วก็จะอยู่กับคนที่กราบไหว้บูชาเขา ใช่

เพราะในช่วงที่เรา ลังเลใจอยู่ว่าเหมือนหรือไม่เหมือนในยืนยันอะ
โทษนะฮะอาปั้นมาทั้งหมดในกี่ชิ้นแล้วฮะ เยอะมาก จำไม่ได้ละเยอะ

โปสเตอร์เพราะว่าเป็นบุคคลที่โดนลืม
เป็นบุคคลที่โดนลืมเพราะพี่เปี๊ยกได้เป็นคนเขียนโปสเตอร์หนัง
แล้วเป็นเรียกว่าเป็นทำคุณประโยชน์ให้วงการบันเทิงมาก
จำเป็นไหมที่จะต้อง ปั้นคนที่เรียกว่า

อาจจะต้องปั้นคนที่เสียชีวิตไปแล้วหรืออะไรยังไง คือ
คือเราเราพอใจที่จะปั้นคนไหนที่ทำคุณประโยชน์ให้บ้านเมือง
เพราะว่าผมอยู่ในวงการบันเทิงมานานมากเลย
เพราะฉะนั้นวงการบันเทิงนี่ช่วยผมได้มีกินมีใช้
ช่วยให้เลี้ยงดูลูกจนกระทั่งเรียนจบด็อกเตอร์
เราก็มีความคิดว่าเราต้องตอบแทนบุญคุณวงการบันเทิง
ไม่รู้จะทำยังไงในฐานะที่เราชอบงานศิลปะแล้วเราปั้นรูปแล้ว
แล้วก็ควรจะบันทึกข้อมูลต่างที่เกี่ยวกับวงการบันเทิง
ปูชนียบุคคลในวงการบันเทิงไว้ให้เด็กรุ่นหลังที่เรียนเกี่ยวกับภาพยนตร์เนี่ย
ได้มาศึกษาดูและรู้จักว่า จรูนเด็ดจิ๋มคือใคร
สุคนขี้เหลี่ยมคือใครล้อต๊อกคือใคร

พลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์คือใคร
ราะว่าท่านเป็นผู้บุกเบิกวงการถ้าเป็นเสด็จพ่อของท่านมุ้ย
ท่านคร่ำหวอดในวงการบันเทิงภาพยนตร์มานานมาก

นี่คือเจตนารมณ์ที่แท้จริงที่อยากจะปั้นเอาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์เป็นสมบัติแห่งชาติ
คนรุ่นหลังจะได้มารู้จักว่าใครคือพระเอกคนแรกของประเทศไทย

สาเหตุที่ผมมีพลังในการสร้างพิพิธภัณฑ์และฝากไว้ให้แผ่นดินเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าสมัยผมเด็กเนี่ยนะฮะ พ่อแม่ไม่ได้มามาเยี่ยมแล้วก็เกิดความว้าเว
เราก็มีความรู้สึกว่าเราเกิดมาฟรีหรือเปล่าวะ แต่ความคิดของเราคือเราเกิดมาฟรีแต่เราจะต้องไม่ตายฟรี
คนเราเนี่ยเหมือนแขกที่มาเยี่ยมโลกถึงเวลาก็จากไป แต่ก่อนจากไปเราควรจะมีของติดไม้ติดมือมาฝากบนโลกใบนี้ อืมอืม
แล้วพิพิธภัณฑ์นี่ก็คือของที่ผมมาผมฝากผมติดไม้ติดมือมาฝากบนโลกใบนี้เพราะสักวันนี้เราก็ต้อง เป็นอนัตตาแล้วไม่มีตัวตนแล้ว ไป
เอาอย่างนี้ในเมื่ออาพูดแบบนี้เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะเชิญมูตัวพ่อ มานั่งตรงนี้เลยให้คุยอาจารย์ด้วย นี่ไง
ถึงเรื่องราวของการเวียนไหว้ตายเกิดในสัมปรยภพของของเราเนี่ยแหละ

มูขั้นเทพนี่ไงนะครับ
ช่วงหน้าครับกับอาจารย์รักเลขานิเทศครับมาแน่ครับ

เอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับ
เราจะมาพูดคุยนะครับกับหมู่ขั้นเทพของเรานะครับ
เชิญพบกับนะฮะอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศครับ
สุดกับหมู่ขั้นเทพ ขั้นเทพ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อาชัยสวัสดีครับ

เพชรเพชรเพชรเพชร
โอ้โหระยิบระยับ

ทีนี้ต้องถามอาจารย์อย่างนี้ผมอยากทราบมากเลยนะฮะ
เรื่องราวที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะ

ถ้าไม่ใช่พี่ยอดชายเมฆสุวรรณพูด

ผ่านชีวิตมาจนกระทั่งตกผลึกขนาดนี้แล้วก็เอาสิ่งที่ตกผลึกเนี่ย มากันกรองให้เป็นรูปธรรมคือจะทำพิพิธภัณฑ์ แล้วไม่ได้คิดด้วยว่าจะเกิดรายด้งรายได้อะไรเลยตั้งแต่เริ่มคิดมีแต่ตาคนนี้พี่ชายของผม
และเพื่อสร้างของไว้ในแผ่นดินเนี่ย

สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องชี้วัดได้ว่า

จริงแขกรับเชิญของเราเคยมีอย่างนี้แล้วนะฮะอย่างคุณยอดชาย

คลุกคลีเกี่ยวกับงานวาดงานปั้นมาก่อน

มันไม่ใช่เป็นประโยคที่พูดแต่ว่าแต่ลำพังแต่พูดนะ

พระพุทธองค์เนี่ยท่านมีพยานอวิเศษ
ที่สามารถที่จะมีเจโตวิริยานมีอนาคตังสยาน
พระองค์สามารถเล่าให้เหตุการณ์เลยว่า
ในครั้งนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ในอดีตนั่นคือพระองค์
แต่พอมาในชั้นมนุษย์ธรรมดาปุตุชนทั่วไปเนี่ย
มันจะหลงลืมเรื่องแบบนี้มันจะถูกลืม
ถ้าเกิดหนุ่มจำได้มดดำจำได้ตายเลย
นั่นเมียกู อันนี้เมียกูอันนี้เมียกูอันนี้ผัวกู

ระลึกชาติได้ทุกคนหรือส่วนใหญ่
หรือไม่ได้มีศีลมีธรรมนะเสร็จเลย
แต่ถ้ามีบางคนเป็นไปได้ไหมเขาจะจำได้

แน่นอนต้องจำได้แล้วหนุ่มไม่คิดเหรอมดดำไม่คิดเหรอว่า
อาจารย์ก็จะจำได้ในตัวเองที่บางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองเป็น

ไม่ได้เรียนโหรศาสตร์เลยไม่ได้เรียนเรื่องปฏิมากรรมเลย

สัญญาก็คือความผูกพันกับอาชีพงาน

ทุกคนมีหมดจะมีมากน้อยต่างกัน

คนเราที่กลับมาอยู่ชาติพบกันที่กลับมาเจอกันอยู่เนี่ย
มันก็ต้องมีร่วมบุญร่วมกรรมตามกันมาจริงไหมฮะ
ถ้าเกิดใครไม่เคยได้ร่วมบุญกันมานะ
ยากที่จะมาเจอกันแล้วอยากเกื้อกูลต่อกัน

แต่ถ้าเกิดใครที่เคยร่วมบุญต่อกันมาก่อนนะ

นึกรักนึกเมตตานึกเสน่หา
ถามพี่พี่เห็นหน้าผมรู้สึกไงบ้าง รู้สึกรู้สึกมัน
ไส้ผมหรือเกลียดผมไหม เอาอย่างนี้อาจารย์

บอกว่าเป็นการจูนระหว่างคลื่น

แล้วก็จูนเข้ามาที่ตัวตัวของของอาเอง

ใช่ อย่างหลวงพ่อเงินหลายคนก็ไม่เคยเห็นหน้ามีแต่รูปแล้วไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะมันชัดแบบนี้หรือเปล่า
หลวงพ่อสงฆ์เนี่ยท่านจริงแล้วอยู่ที่วัดเจ้าฟ้าสารลอยอยู่ชุมพร
ท่านมรณภาพไปนานแล้วนะสรีระสังขารยังอยู่ในโรง
อ๋อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่แต่ไม่เคยมีใครเห็นหน้า
และการที่ท่านมาเข้าในนิมิตพี่ยอดชายให้ปั้นเนี่ย
แสดงว่าต้องการให้คนรู้คุณวิเศษหลวงพ่อสงฆ์วัดสาลอยเป็นเจ้าของเจ้ากิ่งเจ้าฟ้าวัดสาลอยโด่งดังไง
พระเถราจารย์พวกนี้ต้องการปรารถนาที่จะประกาศธรรมผ่านปฏิมากรรมโดยปฏิมากรนามว่า
เห็น อย่างนี้หมายความว่ายังไงอาจารย์ลักษณ์ อย่างนี้จะ เทพพรหมมีอยู่จริง ครับมีอยู่จริงได้อย่างไร ใน
ในพุทธกิจวัตรของพระพุทธองค์

พระพุทธองค์จะเทศโปรดบรรดาถวยเทพยดา

ท่านมีเฉพาะตัวนามอยู่
รูปเป็นองค์เนี่ยไม่ปรากฏ
มันเป็นไปตามจินตนาการของปฏิมากรรม
ปฏิมากรที่ปั้นออกมา อืมทีนี้ท่านคงอยากจะสื่อบางประการว่าเออ
เป็นคนอยู่มาจนป่านนี้ไม่คอยไม่เคยยอมใครหน้าตามัน
ไม่เชื่ออะไรเออเดี๋ยวข้าจะไปหามันแล้วเองปั้นข้าทีซิอะไร
เออเข้าใจไหม มันปั้นข้าวเพื่อให้คนอื่นเขาดูไม่ได้ปั้นขาย

ต้องถามดูก่อนว่า อนุญาตไหม
แต่สิ่งหนึ่งนะฮะอย่างองค์เทพเนี่ยเข้าใจได้อย่างหลวงพ่อเนี่ยเข้าใจได้
แต่สิ่งที่ผมกับคุณพระดำงงกันมากเลยคือเรื่องราวของยมทูต
เออยมทูตมาหาเขาแล้วชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปเลย

ยมทูตก็ตัวเองนี่แหละก็ตัวอาจารย์นี่แหละ

จะพูดให้ฟังนะเรื่องนี้เป็นความลับส่วนตัว
แต่ก่อนนี้การดูดวงแม่นของเราคือเกิดจากการที่ยมทูตเนี่ย

ของเราเนี่ยเห็นมีเขาด้วยมีเขาบนหัวเนี่ยนะ
โดยท่านจะมาบอกเลยว่าพรุ่งนี้จะเจอหนุ่มหน้าตาแบบนี้นะ

เราจึงเคยเป็นคนดูดวงแม่นเหมือนตาเห็น
เพราะเคยมีสิ่งนี้ปรากฏเป็นนิมิตร

เรื่องของยมทูตเนี่ยมันมีอยู่จริง
แล้วเราก็มีคำถามว่า
เพื่อประกาศเกียรติคุณท่านเพราะท่านปิดบังตนเป็นความลับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแบบที่คุณอยากจะรู้นี่คุณ ผมกำลังจะปั้นรูปท่านเป็นหุ่นขี้ผึ้งสูงประมาณ เก้าฟุต เอ้ยผมจะร่วมบุญกับพี่นะ เพราะว่าจะต้องประกาศเกียรติคุณเพราะท่านไม่เคยให้ใครเห็นองค์มันเป็นความลับมันเป็นเรื่องลึกลับ
ตอนที่อาวาดรูปเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณพระดำบอกจะเอากลับบ้าน
จริงแล้วการวาดรูปเนี่ยให้คนได้เห็นเนี่ยถือว่า ทำได้เหรอฮะหรือว่า
อย่างคุณพระดำจะเอาเข้าบ้านมันทำได้เหรอครับ?
ท่านคงจะสื่อบางประการผ่านพี่ยอดชายแล้วถึงเวลาที่จะได้ปั้น
เพื่อให้คนรู้ว่าที่สุดของความตายแห่งบุคคลมียมทูตนี่แหละ
จะนำวิญญาณท่านไปดีชั่วจะปรากฏแก่ตัวตน
ที่จะไปสู่นรกหรือไปในที่ใดก็ตามที
เพราะฉะนั้นเตือนใจให้คนรู้ว่ายมทูตมีอยู่จริง

สรุปยมทูตคนจะกราบไหว้ได้ไหม?

ดำเคยไหมชีวิตเรารู้สึกว่าเราได้รับความอายุติธรรมเคยเป็นไหม?
ถ้าหากเราเป็นคนตรงเราเป็นคนรักความถูกต้องนะพี่ยอดชาย
เราจะรู้สึกเลยว่า เราอยากจะเกิดเป็นยมทูตว่ะ
เพราะมันมีมันมีความชอบทำอย่างเดียวที่ว่า
เจ้าฆ่าคนตายไปลงนรก

เข้าใจไหมเรารู้ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนดีเราอยากจะจัดการมัน

คือมันเป็นทางเดียวที่รู้สึกว่าทำได้นอกนั้นทำไม่ได้เลยนะ
ทีนี้ย้อนกลับมาทางของอายอดชายบ้างอาจารย์
ผมอยากทราบว่าทำไมพวกเขาเหล่านี้
นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณมิตรชัยบัญชา
ท่านยมทูต หลวงพ่อยมทูตหลวงพ่อเงินนะครับ
ทำไมถึงต้องมาเข้าฝัน
มันไม่ใช่พี่ยอดชายคนเดียวนะ

ดำหรือว่านุ่มอาจจะฝันแต่อาจจะลืม

หากเธอจำได้นานแค่ไหนฉันก็จะรอ

แต่บุคคลผู้เกิดมาในโลกมนุษย์ใบนี้
เป็นบุคคลที่ผ่านทุกข์สุข

ในความดีงาม

จะมีความผูกพันโยงยึด

ให้คนบูชานี้เมื่อไหร่ฮะ เดี๋ยวค่อยๆปั้นไป

เราจะปั้นรูปในในหลวงก่อนนะครับตรง
วันนี้ก็ถือว่าได้รู้เรื่องราวนะครับถึง
เรียกว่าเป็นการแทนคุณแผ่นดินนะฮะอีกมุมอีกแง่หนึ่ง
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากฮะ ครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับคุณอา

เรื่องราวทั้งหมดที่เราได้นำเสนอไปนะครับเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ
ถ้ายังไงชมแล้วต้องใช้วิญญาณในการชมด้วยนะครับคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ

ท่านผู้ชมมีเรื่องราวอะไรเด็ดเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจหรือท่านผู้ชมอยากจะรู้อะไร
วันนี้เราอยากจะไปบุกไปหาท่านแล้วล่ะท่านมีเรื่องราวแปลกๆหรือคุณจะเอาเรื่องราวแปลกๆของคุณเข้ามาในสตูดิโอของเรา
เราสามคนจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้ พร้อมไหม พร้อมนี่ พร้อม
แน่นอนนะฮะวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับพบกับเราได้ใหม่นะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดานต้อง